คำพูดในการตอบคำถามนักข่าวสั้นของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
เพราะว่าทุกวันนี้นักข่าวเจอก็ถามเรื่องของนาฬิการูเนี่ย

ท่านจะว่าอย่างไรไปชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้าครับ
ท่านรองครับยัง

ช่วงนี้ไม่ไข่ก๊อกนะครับต้องลอง ไหวนะครับช่วงนี้ไม่ไข่ก๊อกนะครับต้องลอง

ยังไหว

เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย